ที่สระบุรีครับคุณผู้ชมรถกระบะเนี่ยขับปาดหน้ากันฝั่งหนึ่ง
จะแซงนะจะแซงไปดักข้างหน้าคุณน้ำแข็ง
จะหวังให้อีกฝ่ายลงมาเคลียร์
อีกฝ่ายหนึ่งพอมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงครับปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง อุ้ย
รัวยิงเลยสิบกว่านัด คนโดนยิงเจ็บสาหัสครับ ตำรวจสภหน้าพระลาน ค่ะ โอ้
นี่ไปเก็บหลักฐานเนี่ยคุณผู้ชมฮะบนถนนสายผู้แคลมศักดิ์
เป็นช่วงลงเนินเขาขาดอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรี
ตำรวจไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่เพียบคุณผู้ชม
มากกว่าสิบปลอกอีกแล้วก็เจอคนเจ็บหนึ่งคนโดนยิงเข้าสะโพก
อาการสาหัสแต่เพื่อนเนี่ยพาตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
คนที่ถูกยิงครับ ไม่ใช่นะคุณวิเชียนคุณวิเชียนเสื้อยืดสีเขียวอ่อน
เขาเล่าให้ฟังว่ากลุ่มที่ถูกยิงเป็นน้องของเขาเอง
อยู่แถวชุมชนวัดเขารวกห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้ากิโลเมตร
แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มน้องซึ่งมีประมาณห้าคน
โทรมาบอกเขาว่ามีกระบะตู้ทึบมาขับปาดหน้า
น้องก็เลยขับแซงไปไปดักรออยู่ข้างหน้า
เรียกให้คู่กรณีจอดลงมาแล้วลงมาเคลียร์กัน
พอรถคู่กรณีมาถึงปุ๊บจอดรถในเลนขวาสุดครับ
กระหน่ำยิงพวกเขาเลยอะจนต้องวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไป
คนละทิศคนละทางเลย แล้ว ชายเสื้อแดง โอ้ ย
จะเห็นนะอีกคนหนึ่งที่ขับรถผ่านมาช่วงเกิดเหตุครับ

เพราะว่าเป็นรถคันนี้เห็นไหม

นี่นี่พี่คนนี้เขาเล่าให้ฟัง

เขาบอกเห็นกระบะตู้ทึบเนี่ยขับไปจอดเลนขวาสุด
เขาก็ชะลอรถตามไปครับ
จู่เห็นคนขับกระบะตู้ทึบเนี่ยนะ
เกาะกลางถนนแล้วก็นำยิงเลยทีนี้ปั้งปั้งปั้งปั้ง
กระหน่ำยิงไปที่กลุ่มรถกระบะหลายนัดครับ
กระสุนพุ่งใส่ฝากระบะของรถตนเองด้วย
เป็นรูเลยนี่ฮะเขาชี้ให้ดูเป็นรูตรงนี้
โชคดีที่ญาติซึ่งนั่งมาด้านหลังกระบะ

ขวางถนนเลย ผมเห็นรถตู้แช่อะ มันจอดอยู่เนี่ยบนเนินเนี่ย ครับ
ครับแล้วผมก็ขี่ขี่มาช้าแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายมา
ซ้ายมาปุ๊บแล้วมันก็เสียงปืนดังปั้งปั้งสองครั้งไอ้คันยิง
เราเห็นไหมอยู่ไง เห็นคันยิงจอดอยู่ขวา จอดขวา จอดอยู่นี่เลยพี่ อ๋อจอดนู่นเลย
คุณผู้ชมมาต่อมาเนี่ยเจ้าของ รถกระบะตู้ทึบชื่อว่านายสรายุทธ ค่ะ
ไปมอบตัวนะ มอบตัวแล้วครับ อ๋อมอบตัวแล้วเหรอคะ เออ
แล้วก็ให้การว่าก่อนเกิดเหตุลูกน้องที่ขับรถตู้ทึบเนี่ยโทรมาบอกว่าโดนกลุ่มวัยรุ่นขับรถกระบะคู่กรณีเนี่ยปิดล้อมพยายาม
เปิดประตูรถเข้าไปทำร้าย
ลูกน้องกลัวไม่ยอมเปิดประตูรถ

เห็นกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีกำลังทุบกระจกรถ
จนแตกครับ เขาก็เลยเอาปืน อ้าวเหรอ

หลังจากนั้นลูกน้องก็ขับกระบะตู้ทึบหนีออกมาได้
กลับไปที่บ้านของเขาที่อำเภอวังม่วง

ญาติของนายสรายุทธ์
ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อจะขอประกันตัว

ขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดสระบุรี

พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็นำตัวส่งสารจังหวัดสระบุรี
เพื่อฝากขังในช่วงเที่ยงวันนี้ที่ผ่านมาครับ